สิ่งหนึ่งที่บอกเลยว่าไม่รู้ว่าโชคชะตามันพามา
หรือว่าอะไรมันทำให้ดนใจสำหรับเจ้าโจรรายนี้

ขโมยแก๊สขโมยช้อนขโมยจานขโมยเครื่องทำมาหากิน

มีแล้วเนี่ยล่าสุดไปขโมยไก่ชนเขา
ไปขโมยที่เดิมที่เดียวเรียกได้ว่าเจ้าของต้องมาติดป้าย
ประจานแล้วก็บอกว่าพอเธอเจ้าโจรพอได้แล้ว
ตอนนี้เหลือไก่ชนแค่ตัวเดียวแล้ว

นี่ครับ ไปดูในเฟซบุ๊คที่ชื่อนินุบางปะอินนะครับ

ไม่สงสารคนแก่เหรอ
ขโมยสมัยนี้ล่าสุดไปขโมยอีกรอบนึง

คือที่นี่เขาก็ติดป้ายไว้เลยนะ

บอกอะไรรู้ไหมในข้อความของป้ายที่คนที่นี่เขาเขียนไว้
ถึงขโมยพอได้แล้วมั้ง
เอาไปสี่ตัวแล้วเหลือให้เลี้ยงบ้างเถอะ

ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เอาไปหมดแล้ว ถึงต้องวิงวอน
ผู้สื่อข่าวของเราตรงดิ่งไปที่จุดเกิดเหตุเลยครับ
อยู่ที่หมู่ที่ห้าบ้านดงแขวนตำบลเกาะหวายอำเภอบางพลีจังหวัดนครนายก
ก็ไปเจอกับคุณลุงในภาพนี่แหละกำลังสารสุ่มไก่อยู่

เหลาตอกอยู่เป็นแบบขั้นตอนสำคัญ
เผื่อว่าตำรวจจะช่วยแล้วพาไก่กลับมาได้
ตอนนี้มีแต่เล้านะมีแต่สุ่ม

คุณลุงเล่าว่าแกเป็นคนเลี้ยงไก่ชนให้กับหลานชายเท่านั้น
ไก่ชนเนี่ยหลานเอามาฝากให้เลี้ยง

ส่วนคนที่เขียนประชดขโมยก็คือหลานชายเนื่องจากโมโหมาก
ที่ไก่ถูกขโมยไปทุกวี่ทุกวัน
จนตอนนี้เหลือไก่ชนเพียงตัวเดียวให้ได้เลี้ยงเท่านั้น

อย่าไปเอาเลยคุณโจรครับนะสงสารเขาเถอะ เราก็ไปถาม
ของคุณลุงนะฮะก็คือคุณเสกสรรบ้านใหม่อายุสามสิบแปดปีเจ้าของไก่ที่หายไปนั่นแหละเขาเล่าว่าตนเองเลี้ยงไก่ชนเอาไว้เก้าตัวนะตอนแรกก็เอามาฝากคุณปู่ให้เลี้ยงให้ที
จนกระทั่งไก่ชนเริ่มหายไป วันละตัววันละตัววันละตัวสองตัว ล่าสุดหายไปอีกสองตัว อืม เอ้า
ตอนนี้เหลือตัวนี้ตัวเดียว โอ้ เหงาเลยสิน่ะ
เพื่อนหายไปไหนหมด เหลือตัวเดียว โอ้คาดว่าเจ้าหัวขโมยน่าจะอาศัยช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม
ถึงสองทุ่มในการก่อเหตุเพราะว่าตอนนั้นปู่ไม่อยู่บ้าน
ไม่มีคนอยู่ ไปหาปู่ปู่ไม่อยู่ นั่นไงก็เลยขโมยไก่ชน ใช่
เนี่ยครับน่าเห็นใจเป็นอย่างมากนะครับแล้วถามว่าไก่ชนของพี่เสกสรรเนี่ย
ตัวเท่าไหร่อะแพงไหม ก็แพงนะตัวเป็นพันนะครับ บอกมาเลย โอ้
หายไปเยอะอย่างนี้ก็คิดมูลค่าแล้วกันผมว่าก็ใกล้หมื่น
คือไก่ชนมันมีมูลค่าอยู่แล้วด้วยไง ใช่ครับ ถ้าเอาไปแข่งชนะเขาก็ได้เงินรางวัลมาอีก
ตัวก็เพิ่มอะ มาถึงตรงนี้พี่เขาก็ยังหวังอยู่นะครับว่าทางตำรวจจะล่าตัวคนร้ายได้แล้วก็เอาไก่มาคืน
ค่ะส่วนป้ายที่เห็นอยู่นั้นคุณเสกสรรบอกว่าก็เพิ่งเขียนติดไว้
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจแหละมาขอถ่ายรูปแล้วก็สอบถาม แต่ตนเองก็ไม่ได้แจ้งความอะไรอย่างใดเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
บอกเลยว่าเบิร์ตคำซีว่าว ไม่รู้จะพูดยังไง เห็นใจค่ะ
หัวขโมยเอาไก่ของตนไปจนเหลือไว้แค่ตัวเดียวให้ดูต่างหน้าค่ะ
ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต่อให้ถ้าเขาไม่แจ้งความ
ใช่ ก็ควรจะกวดขันกันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้อะไรอะไรมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆ

ยังไงก็เห็นใจนะครับคุณตำรวจช่วยลงพื้นที่แล้วก็เร่งตามล่าคนร้ายให้ได้โดยเร็ววันแล้วเราก็ฝาก
เตือนไปยังคนที่เขาเลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์ ใช่

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ
จ้าที่แล้วโดนไปขโมยไปนะนกกรงหัวจุกอะ
แพงด้วย เนี่ยไก่ชนโดนขโมยอีกแล้วคือไก่ชนขโมยไปก็เอาไปแข่งได้ไง